เรื่องนี้แหมลุ้นหรือไม่ลุ้นดีล่ะ
คุณแม่แบบคุณแม่สุดสตรองคนนี้พี่ปิ๋มซีโฟเนี่ยนะคุณ
เขาเคยออกมาประกาศว่าคบหาดูใจกับแฟนหนุ่มรุ่นน้องอายุห่างกันเนี่ยยี่สิบเอ็ดปี
แล้วก็เป็นนักฟุตบอลชายหาดทีมชาติด้วยนะคะ
แต่ล่าสุดเจอพี่ปิ๋มซีโฟเธอบอกกับบันเทิงไทยรัฐแบบนี้
ตอนนี้ไม่มีแฟนนะคะอ้าวแล้วภาพที่ลงไปคือยังไง
ยังไงอะ เธอบอกว่าเพิ่งโดนผู้ชายเทไปจ้า
ตอนนี้ก็คือขอเลี้ยงลูกชายกับหลานสาวนะ
ที่ไปเป็นแบบนางบ่งนางแบบอายุน้อยที่ฮ่องกงไปก่อนละกัน
ส่วนใครจะว่าเธอตกอับต้องมาขายเสื้อผ้ามือสองกิน
ไม่มีสาไม่มีอะไรใดทั้งสิ้นอยู่กับลูก

เออมีลูกแล้วใครจะมาจีบ
ก็สมัยนี้เนาะยังสวยอยู่เลย
ไม่ต้องหาเงินอย่างเดียว

แต่ว่าผูพี่ปิ๋มอายุสี่สิบห้าแล้วยังแบบหุ่นดีดูแข็งแรงอยู่เลย

ว่าสี่สิบห้านะคุณ เหมือนเดิมมาก
เป็นกำลังใจให้เธอต่อไปไม่ต้องมุ่งหวังเรื่องความรักแล้วล่ะ